ก็เลยขอไปส่งคุณแม่คนบันเทิงนิดนึงก็แล้วกัน
ช่วงนี้เป็นคุณแม่หลายคนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็แต่ละคนนะมีทายาทออกมาเป็นลูกครึ่งก็มี

เดี๋ยวเรามาแนะนำให้รู้จักกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
นี่เลยเริ่มที่ทายาทของคุณแม่ศรีริต้าเจนเซ่นกันบ้างนะคะ
กับคุณพ่อกรนรงเดชนั่นเองน้องวิน
น่ารักไหมล่ะด้วยความที่คุณแม่นะเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์ค่ะ
เจ้าลูกชายตัวจิ๋วเนี่ยวัยเกือบหกเดือนนะ
ก็จะมีหน้าตาออกมาแบบเซี่ยวอินฝรั่งหน่อยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

แต่พอมองไปนานเอ๊ะทำไมมีความคล้ายคุณพ่อกรเหมือนกันนะ
เรียกว่าโอ้โหได้ความเป๊ะปังมาจากทั้งพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
โตมาเนี่ยไม่รู้ว่าคุณแม่ลิต้านะจะดันลูกชายเนี่ยเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอลุ้นดูเนาะ ใช่นะคะ
มาดูกันอีกต่อนะคะอีกหนึ่งครอบครัวค่ะน้องมิล่านั่นเองค่ะ
ลูกสาววัยเจ็ดเดือนของคุณแม่เทย่าโรเจอร์นะคะ
คุณแม่เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะส่วนคุณพ่อมิก้าเนี่ยค่ะ
เป็นนุ่มไทยเชื้อสายเวลค่ะเรียกว่าน้องมิล่าเนี่ยเป็นลูกเซี่ยวคุณผู้ชม
หลายเชื้อสายจริงนะคะใบหน้าของน้องได้ความเป๊ะปังมาจากทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นดวงตาเอ่ยคิ้วเอ่ยความปากนิดจมูกหน่อยผิวพันออร่าดูสิคะ
เดือนหนูน่าจะม่ำมากเลยเนอะโอ้ จริง น่ารักมากๆเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่ทายาทของคุณแม่โอ๊ตซาแวงกันหน่อยค่ะด้วยความที่คุณแม่นี่นะคะเป็นลูกครึ่งจีนสวีเดนค่ะ
และสามีนักธุรกิจคุณจอลเลอร์นี่ก็เป็นลูกครึ่งอเมริกันจีนเพราะฉะนั้นทั้งสองเนี่ยมีความเป็นเอเชียผสมฝรั่งกันนิดๆนะฮะ
คุณแม่โอซาแวงนี้นะคะก็มักจะอวดความน่ารักน่าชังของน้อง
ให้แฟนๆที่ติดตามกันผ่าน ไอ จี เรียกได้ว่าสาวน้อยคาย่าตอนนี้ก็มีความหมวยได้พ่อเหมือนกันนะ ยิ้มทีหนึ่งตาเป็นสระเอียค่ะน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยแล้วตอนนี้ก็ มี เอฟ ซี อืม ค่ะ